คุณผู้ชมคะเปลี่ยนอารมณ์พาไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
หลานฆ่าตา เมื่อคุณตาวัย แปดสิบสี่ ปีถูกหลานชายแท้ๆวัย สามสิบแปด มีอาการมึนเมามา
พอโดนคุณตาดุด่าต่อว่าในเรื่องพฤติกรรมที่กินเหล้าแล้วเมาหยำเป
คนเป็นหลานโมโหสิคะโดนตำหนิก่อเหตุไม่คาดฝันใช้ไม้ทุบหัวคุณตาจนสิ้นใจตาย
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายหากุหลาบคุณตาวัยแปดสิบสี่ปีถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
มีบาดแผลถูกตีที่ใบหน้าและศีรษะสิ้นใจตายกลายเป็นศพหมกบ้านพัก
บ้านคลองสะท้อนตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเมื่อสามวันที่ผ่านมา
ตำรวจโรงพักวังน้ำเขียวรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุระแวกนั้นล้วนเป็นญาติพี่น้องกัน
พยานบอกคนร้ายจะเป็นใครเสียไม่ได้นอกจากนายเดี่ยวอัญญะวัยสามสิบแปดปีหลานของตาหา
หลังก่อเหตุหนีไปกบดานอยู่บ้านใกล้เคียงตำรวจจึงตามตะคุบตัวไว้
บี้สอบปากคำอยู่ไม่นานหมอนี่จึงยอมเปิดปาก
เดี๋ยวให้การบอกสองทุ่มคืนวันที่ยี่สิบหกตนไปกินเหล้ากลับมา
พอมาถึงบ้านก็ส่งเสียงดังเออะโวยวายตามภาษาคนเมา
ทำให้นายหาซึ่งมีศักดิ์เป็นตามีบ้านอยู่ติดกัน
ทนเสียงดังไม่ไหวจึงเดินถือไม้เท้าพยุงตัวเองออกมา
ต่อว่าถึงพฤติกรรมเมาเหล้าอ้างว่าตนเองโดนตาหาบีบคอก่อน
แต่สะบัดหลุดห่วงนั้นทั้งเมาทั้งโมโห
จึงแย่งไม้เท้าของคุณตาหวดเข้าที่ขาจนล้มกลิ้ง
ก่อนจะตีซ้ำที่ใบหน้าไม่ยั้งอีกทั้งยังวิ่งไปหยิบเอาท่อนไม้ยูคามาทุบหัวซ้ำอีกหลายครั้งจนแน่นิ่ง
ตำรวจจึงคุมตัวดำเนินคดีทันที
ศพของตาหาญาตินำกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติญาติไม่มีใครคาดคิดว่าอายุอนามอย่างตาหาในวัย แปดสิบ
จะต้องมาพบจุดจบแบบนี้
บุญมาธัญญาลูกสาวของคุณตาเล่าเหตุการณ์
บอกวันเกิดเหตุพ่อเดินไปบอกนายเดี่ยวให้เบาเสียงลงเพราะนอนไม่หลับ
ที่ผ่านมาครอบครัวต้องทนฟังเสียงนายเดี่ยวเมาอารวาสแบบนี้มาเป็นปี
เมามาทีไรโวยวายอารวาสทุกที
ส่วนการที่นายเดี่ยวอ้างว่าพ่อเป็นคนไปบีบคอก่อนจึงต้องใช้ไม้ฟาดจนตายนั้น
เป็นไปไม่ได้เพราะแค่พ่อเดินยังแทบไม่ไหวต้องใช้ไม้ค้ำยัน
จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปบีบคอคนขนาดนั้น
ตอนนี้ทั้งเศร้าทั้งเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียพ่อไปในวัยชรา
เขาก็เสียงดังเขาโวยวายหรอกเขาก็ ไม่ค่อยมีใครสนใจอะ
เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้มาประจำไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไง
ตำรวจวังน้ำเขียวแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นำนายเดี่ยวส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมา
ขณะที่ญาติเตรียมเผาศพคุณตาในวันส่งท้ายปี
ฤทธิ์น้ำเมาทำให้คนขาดสติฆ่ากันแบบไม่ยั้งคิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน